คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเครื่องเล่นหน่อยค่ะ
ลักษณะเนี่ยคือมันก็จะให้คนขึ้นไปนั่งแล้วก็มีที่ล็อก
แล้วเครื่องนี้มันก็จะหมุนหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาไม่ได้ตีรังกาอะไรเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าดูสิคะ เกิดไฟดับค่ะคุณผู้ชม
แล้วเครื่องเล่นเนี่ยมันค้างอยู่แบบนี้ สูงจากพื้นตั้งสี่เมตรนะคุณเขมสอน
แต่อันนี้ไฟดับแล้วค้างค่ะ ไม่ได้กระเด็นนะแต่ค้างอยู่เป็นเกือบชั่วโมง ใช่ค่ะ
คือจริงคนนั่งอยู่เต็มเลยนะคุณเขมสอนแต่ว่าบางคนเขาตัวเล็กไงเขาก็ลอดไอ้ที่ล็อกเนี่ยออกมาได้
แต่สามคนนี้ค่ะไม่สามารถออกมาได้แล้วก็ต้องรออยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนคุณผู้ชมอยู่ที่วัดตาล้อมที่ชนบุรีนะคะ
เขาก็จัดงานประจำปีจัดช่วงวันที่สองถึงห้ากุมภาพันธ์นะคะ
แล้วผู้ประกอบการเขาก็จะเอาเครื่องเล่นมาให้กับคนที่มาเที่ยวงานวัดได้มาเล่นกัน
ปรากฏว่าไฟมันดับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะสามคนนี้เขาติดอยู่บนเครื่องนี้เป็นชั่วโมงเลยนะ

หนูขึ้นไปกี่คนลูก สามคนก็ตอนแรกครบเลยค่ะทีนี้มันออกกันได้
ขึ้นขึ้นไปช่วยแล้วตอนแรกอะ ตอนแรกมันออกไม่ได้มันติด
นี่ไงคือก็พยายามถามอะค่ะ
เพราะว่าก่อนที่น้องเขาจะลงมาได้เนี่ยนะ
คือต้องช่วยกันนะคะนานเลยกว่าน้องจะลงมาได้
ผู้สื่อข่าวของเราตอนที่ไปสำรวจที่ลานกิจกรรมของวัด

ม้าหมุนเอ่ยชิงช้าสวรรค์เอ่ย
รถรางเอยรวมถึงเจ้าเครซี่เวฟนี้ด้วย
จากการสอบถามแม่ค้าเขาขายข้าวเกลียบหน้าเครื่องเล่นนะคะ

บอกว่าตอนที่เด็กเขาไปเล่นเครื่องเล่น

ก็ติดค้างอยู่บนนั้นก็ส่งเสียงร้องกรี๊ดกันตกใจสิ่ง
เสียงที่ร้องดังที่สุดมาจากชิงช้าสวรรค์กับเครซี่เวฟค่ะ
เพราะว่าความสูงจากพื้นนะคุณผู้ชมก็ประมาณสี่เมตรอะเนี่ย
แบบนี้นะคะแล้วมีเด็กผู้หญิงน้องสามคนที่ติดอยู่ข้างบนเนี่ย
ทำยังไงรู้ไหมพอไปติดอยู่อันนี้เราจำลองเหตุการณ์
เป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นน่ะนะคะ พอความสูงขนาดนี้
แล้วไฟมันดับค้างกึกอยู่ตำแหน่งนั้นพอดีนี่ชาวบ้านเขาต้องช่วยกันนะ
คุณผู้ชมคล้องเชือกแล้วก็ใช้แรงแรงคนเนี่ยค่ะ
มันลงมาอยู่ใกล้กับพื้นมากที่สุด
ถึงจะช่วยเหลือเด็กลงมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ก็ตกใจกันคนก็ยืนดูกันเต็มเลยยืนมองแล้วเด็กวัยรุ่นมันก็กรี๊ดกันไงเพราะอยู่ๆมันมันหมุนหมุนไปแล้วมันก็ค้างมันก็ค้างอยู่อะค้างอยู่มันก็ลงก่อนไม่ได้ใช่แต่
พอลามันเหมือนเหมือนไฟมาเขาก็ขยับเลื่อนเลื่อนลงมาแล้วก็เอาเด็กลงก็เหมือนม้าหมุนอะ ไอ้ชิงช้าสวรรค์อะ
ถ้าไฟดับมันก็ดับแต่มันก็เลื่อนลงมาแล้วอยู่อยู่มันก็เลื่อนเร็วอะใช่เลื่อนเร็วกว่าผิดปกติเขาก็เหมือนจะเอาคนลงอะ
เมื่อก่อนก็เคยมีข่าวเอารอบนี้มาเกิดเหตุอีก
เจ้าของเครื่องเล่นยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันไม่ได้เกิดจากเครื่องเล่นที่มีปัญหา
คืออยู่ในสภาพปกติใช้งานได้สมบูรณ์ดีทุกอย่าง
แต่ที่มันเป็นข่าวมาคราวนี้เพราะว่าระบบไฟส่วนกลางดับค่ะ

เขาก็มาออกร้านกันเยอะแล้วก็มีเครื่องเล่นเยอะ
ที่ในงานเขาก็มีการใช้ไฟฟ้ามากเกินไป
ทำให้ไฟดับแล้วก็ไม่ได้ดับเฉพาะเครื่องเล่นนี้เท่านั้นนะคะ
คือทุกชนิดเลยเครื่องเล่นทุกชนิดในงานเนี่ยมันดับเหมือนกันหมด
แล้วพอไฟดับเครื่องเล่นมันก็หยุดโดยอัตโนมัติค่ะ
ตอนที่รอไฟฟ้าส่วนกลางเข้ามาซ่อมแซม
ก็มีการช่วยดึงเด็กลงมาก่อน
พอไฟมาเด็กก็สามารถกลับมาเล่นเครื่องเล่น
ได้ตามปกติตลอดทั้งคืนนะคะ
คนก็ยังไม่กลัวนะก็ยังไปเล่นตามปกตินะคะ เขาจ่ายไฟให้ผู้ใช้ไฟเนี่ยขนาดนี้ขนาดนี้มันพอแต่ว่าเผอิญ
เรามาจัดงานกระแสไฟมันต้องใช้มากขึ้น ในเมื่อกระแสไฟมันใช้มากขึ้นปั๊บฟิวมันก็ขาด ในเมื่อฟิวขาดไฟมันก็ดับ พอดับถึงเรียบร้อยของเราพอของเราเนี่ยพอไฟดับปั๊บเครื่องเราล็อกอัตโนมัติพอไฟดับปั๊บ มันจังหวะเครื่องมันชูอยู่ ชูชูอยู่ข้างบนพอไฟดับปั๊บมอเตอร์มันหยุดทำงานปั๊บมันหยุดเลยมันหยุดอัตโนมัติ

มันไม่เหมือนในตัวที่ว่าหลุดจากลบบุรีหรืออะไรต่ออะไร
ประเภทนั้นมันของประเภทอะไรอะ
เอากรรมกรมาคุมเครื่องอะอย่างผมที่ผมทำเนี่ย
คนคุมเครื่องผมมีวุฒิภาวะนะเออแล้วผมเป็น
แล้วผมนั่งผมดูแลตลอดนะทุกวันผมเช็คตลอด
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยคุณผู้ชม
เจ้าของเครื่องเล่นเขาก็บอกนะตั้งแต่ให้บริการมา
มันไม่เคยมีปัญหาแบบนี้จริง
จะทำยังไงไม่ให้เครื่องเล่นแบบนี้
มันเกิดเหตุการณ์ที่ไฟดับแล้วคนไปค้างอยู่ข้างบน

งั้นต่อไปเนี่ยคงจะต้องไปติดตั้งเครื่องปั่นไฟสำรอง
อย่างน้อยไฟดับจะได้มีไฟสำรองเอาไว้

ให้คนลงมาจากเครื่องเล่นก็ยังดีไม่ติดค้างแบบนี้นะคะ

เวลาเกิดอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มนะคะ